พี่ย่าขออนุญาตเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้น ตายแล้

ง่ายๆเลยก็คืออยู่ไม่เป็น

มันมีอะไรที่ที่เหมือนกล่าวถึงเราตลอดเวลาโดยที่โอเคเขาอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่ามันก็มีคนที่ไลน์มาให้เราดูว่า
อันนี้นะแคปมาให้ดูว่าเขากัดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งมันผ่านมาสามปีกว่าแล้วที่เราเราก็เตือนตลอดเวลาว่า ให้ให้พี่เป๊กจัดการนะ

คือเรารู้มาตลอดใช่ไหมคะว่าเขาเป็นคนในมุมของเขาเป็น รู้ค่ะ
ว่าเราเรามีการแบบณวันที่เรารู้เราก็ให้นัดคุยเลยว่าแบบอยู่ในฐานะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ว่าเรา คือแฟร์อยู่แล้วอะค่ะ

ก็โอเครับรู้ว่าเขาอยู่ในฐานะดูแลพี่เป๊กนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็โอเคเพราะว่าเราเหมือนแบบ
มันเปลี่ยนทัศนคติในการใช้ชีวิตคู่ไปแล้วอะ
มันเหมือนแบบตอนนี้เรา เราก็โอเคค่ะ มีคนดูแลเยอะๆได้ก็ดี
อืม ไม่ควร เออ เขาโอเค ไหมฮะแล้ว ต่อหน้าเขา เขา เวลาเจอ กับพี่ย่าเขาเป็นยังไงบ้าง ค

ที่เราเริ่มรู้สึกสงสัยว่าไม่ใช่พนักงานปกติแล้ว
ก็คือเขาไม่สวัสดีเรา
ไม่หวัดดีเราก็เลยถามพี่เป๊กว่าเนี่ย
ทำไมทำไมเด็กคนนี้ไม่สวัสดี

ซึ่งเราก็ถามว่าเป็นเด็กพี่ปะเนี่ย
เบสก็บอกไม่ใช่บ้าอะไรอย่างเงี้ย
และด้วยความที่แบบ เราเป็น เซนส์แรงเราก็สืบไง เซนส์

เราก็เลยบอกพี่เป๊กว่าให้นัดมาคุยเลย

มาแนะนำตัวทำความรู้จักเลย

มันถึงจุดที่แบบมีได้เราไม่ว่าไม่

เหมือนแบบทุกวันนี้อยู่ด้วยความเข้าใจจริงๆอะไรเงี้ย ทำไมตอนนั้น
ใจกว้างขนาดนั้นนะคะ ขีดกรอบให้เขาเลยไหมคะว่าแบบว่า ต้องมีกฎกติกายังไง ต้องอยู่อย่างเราเรามี
เราไม่มีกฎกติกาใดๆทั้งสิ้น
แค่ว่าใครที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้
ก็จะต้องรู้สถานะตัวเองว่าแบบ

แล้วก็เหมือนต้องไม่ก้าวไก่ไม่ล้ำเส้น

ซึ่งที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้เขายุ่งกับเราตลอดเวลา
เราก็รู้สึกว่าเขาอาจจะรู้สึก
อยากจะมาแทนที่หรือเปล่าอันนี้คิดเองนะคะ
แต่ว่าเราก็เตือนมาตลอดว่าอย่าให้โมโห
อย่าให้ทำอะไรลงไปด้วยความที่แบบเราทนมานาน
แล้วพอวันหนึ่งที่เขามายุ่งกับลูกเราอะ
มันก็เลยกลายเป็นแบบแบบที่เห็นเนี่ย
คือจริงๆกับลียาเนี่ยเขารู้จักกันอยู่แล้วนะ

ด้วยความที่เขาอาจจะวัยรุ่นนะเนาะ

แล้วก็เหมือนมีความสนิทสนมกันพอสมควร
แต่ณวันหนึ่งที่ลียารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่เขา

แต่เขาก็จะมาบอกเราตลอดเวลา
แต่อันล่าสุดเนี่ยมันเหมือนแบบลียาก็มาถามว่าทำไมเขาต้องส่งข้อความหาลียาแบบนี้อะไรเงี้ย

ไม่โอเคกับเราโพสต์ว่าเราแต่ในขณะเดียวกันไปส่งหาลูก
แสดงความห่วงใยกับพ่อของเด็ก
เราก็ไม่รู้อนาคตเนี่ยเขาจะจะทำอะไรมากกว่านี้ไหมอะไรเงี้ย
ซึ่งเรารู้สึกว่าลียาไม่น่าจะมาต้องเกี่ยวข้องรับรู้อะไรประเภทนี้
ก่อนหน้านี้เคยมีเรียกมาคุยไหมคะว่าเอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะ
ก็ถามอุ๊ยไม่อยากมีครอบครัวเหรอแบบเนาะแบบไม่อยากแต่งงานมีครอบครัว
ก็ถ้าอย่างนั้นก็ดูแลกันดีๆ เราเราเราไม่อยากเป็นคนโง่อะประเด็นคือ

ไม่ว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาอยู่ในลักษณะเนี้ย คือ

ไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง
ด้วยความที่โอเคในเมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ย
กันแล้วเราก็คิดว่าโอเคมันก็คงจะจะไม่ได้มีปัญหาอะไร

คือใครจะดูแลในส่วนไหนก็แล้วแต่ไม่เป็นไร

แต่ว่าเขาก็แค่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่
สามปีที่ผ่านมาพี่ธัญญา

เหมือนแบบพี่เป๊กเขาเป็นคนขี้สงสารอะ
เหมือนแบบพอเรื่องมันเงียบไป
เราก็ไม่ได้ไปโวยวายอะไรต่อ

ใช่ ที่ มีมันถึงสัญญา ใช่ค่ะ
กับผู้หญิงคนนี้คนเดียวหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาด้วยอะพี่ธัญญาซึ่งไม่ได้มีแค่ กับคนนี้คนเดียว ใช่ไหมคะ
คือในเรื่องของการที่เขามาเหมือนมาว่าเราอะไรเงี้ยมีคนนี้คนเดียว
คนอื่นเขาอยู่เป็นค่ะ คนที่อยู่เป็นเราไม่ยุ่งเราแบบ เวลามีอะไรที่เราอยากจะให้เขาทำ
เราก็จะไลน์หาบ้างโทรบอกบ้างว่าเออเนี่ยนะแบบ วันนี้พี่ไม่อยู่นะ มีปาร์ตี้ดูแลพี่เป๊กดีๆนะ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเราเป็นอย่างนี้จริงๆคือมันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
อะแล้ว เป็นเมียหลวง คนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ย่าอดทนขนาดนี้ มันถึง
มันถึงจุดที่แบบ ในเมื่อเราเลือกที่จะอยู่กับ ผู้ชายคนนี้แล้วเขาก็เป็นคนเจ้าชู้อะเนาะ
แล้วเขาก็ดูแลเราดีดูแลลูกดี เราก็ต้องเลือกแล้วว่าเราเราจะเลิกไปเลย
แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไหมซึ่งเราไม่อยากทำเราไม่อยากให้เขาไปแต่งงานใหม่
มีผู้หญิงใหม่ที่มาเป็นแม่เลี้ยงของลูก
เราก็ไม่อยากแต่งงานใหม่ที่จะมีสามีใหม่ที่เป็นพ่อเลี้ยงของลูก
เพราะฉะนั้นอยู่ยังไงให้เราแฮปปี้ที่สุด
สรุปว่าณวันหนึ่งที่เราทำใจได้มันกลายเป็นสบายตัวมาก
แบบ ถ้าถ้าคนที่จะมาอยู่ณจุดนี้คนเด็กๆอะที่เขาจะมาดูแลพี่เป๊กอะ
ถ้าเขา nice และจริงใจดีกับเราดีกับลูก เรายินดีต้อนรับค่ะ
ไม่หวานอมขมกลืนเลยนะ เพราะว่า happy กับชีวิต
แต่แค่แบบเด็กมันต้องต้องอยู่เป็นน่ะแต่ว่าเด็กคนนี้เขาอยู่ไม่เป็น

ช่วงแรกๆที่เรารู้เรื่องน้ำตาตกในไหมครับพี่ ก็
น้ำตาตกในเมื่อสิบปีที่แล้ว อ่า
ข้อความที่เขาโจมตีพี่ย่า
ก็เรื่องแก่เรื่องแบบ
ทำให้เรารู้สึก อ่า เรื่อง ไม่ มีล่าสุดที่มีคอมเมนต์ คอมเมนต์บอกว่า เลือก พี่เป๊กเลือกเมียผิดอะไรอย่างเงี้ยอะไร

ก็ขำเอาจริงๆนะคือคนส่งมาให้เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกแบบสงสารเขาเหมือนกันนะคือแบบด้วยความเด็กเขาอาจจะ
อาจจะเหมือนแบบไม่รู้จะจัดการกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นยังไงอะจะคิดน้อย อาจจะรนอาจจะลืมแบบจนลืมเปลี่ยน account อย่างเงี้ยมัน
พูดถึงก็สงสารเขานะแต่คือด้วยความที่เขาเด็กอะแล้วเราก็รู้สึกว่า โอเคเราเราถึงจุดที่เราต้องจัดการนะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำที่จะต้องโอ้โหเอาให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือณวันนั้นอะมันที่เราโพสต์ไปแบบนั้นอะเพราะด้วยความที่คนของเราจัดการไม่ได้
แล้วเราก็คุยแล้วว่าสรุป เลิกหรือไม่เลิกที่ผ่านมาเนี่ย บอกว่าเลิกหลายครั้งที่เขาทำเราไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ลืม
โมโหแป๊บนึงก็ลืม แต่ณตอนนี้มันถึงลูกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอม ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรยืนยันว่าเลิกกับผู้หญิงคนนี้ เราก็จะจัดการวิธีของเรานะ ซึ่งเราไม่ได้รับคำตอบ
คือหลายคนบอกว่าใจเย็นมากถ้าเป็นคนอื่นคงตบกันไปแล้วอะค่ะพี่
ก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงจะร้อนกว่านี้เยอะอะค่ะแต่ว่าณวันนี้เราเราใช้ชีวิตมาถึงทุกวันนี้มันมันผ่านอะไรมาเยอะมากซึ่งตัวแท้กับพี่เป๊กเนี่ย เราแบบ เหมือนมีปัญหากันมาเยอะอะ
แล้วพอณวันหนึ่งที่เราอยู่มาจนถึงทุกวันนี้มันเป็นความผูกพันแล้วก็มันเป็นความห่วงใยที่มีให้กันแล้วก็เหมือนแบบ พอมันเกิดปัญหาแบบนี้มัน มันก็เลยรู้สึกโอเคเราต้องจัดการแล้วล่ะ

ก็พี่เป๊กไม่มีคำตอบให้เราไง เราก็เลยจัดการจนณวันนั้นจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับพี่เป๊กเรื่องนี้เลย พี่เป๊กไม่พูดถึงเลย เราก็ไม่พูดถึงเลย

แต่เราอะถามว่าแล้วอะไรเป็นสิ่งยืนยันว่าจะเลิก เพราะว่าที่ผ่านมาพี่ก็พูดตลอดว่าพี่จะเลิกตอนที่เขาด่าเรา แต่ณตอนนี้เราไม่ยอมแล้วนะ เพราะว่ามาถึงลูก เราไม่รู้ว่าอนาคตอะเขาสามารถที่จะทำอะไรได้อีกบ้าง อาจจะส่งอะไรมาหาลียาที่แบบเราไม่ต้องการให้ลูกเรามารับรู้เรื่องนี้ คือเด็กเพิ่งจะสิบเอ็ดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในเมื่อพี่เป๊กไม่จัดการไม่มีอะไรยืนยัน
ทำวิธีของเรา จะ จัดการ แปลว่าก่อนที่พี่ย่าจะ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเรา เราคือก็ปล่อยผ่านมาตลอดอะเดี๋ยวเราก็ลืม เดี๋ยวเราก็ลืม แต่ว่าพอนะที่มายุ่งกับลูกเนี่ยแหละ เราเราลืมไม่ได้อะเหมือนแบบมันอยู่ในหัวตลอดเวลา แล้วก็คุยกับพี่เป๊กว่าจะเอายังไง ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาทำงานเดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด มาคุยกัน พอณวันที่ ยี่สิบแปด เราไปคุย

ก็คิดว่าพี่เป๊กก็คงจัดการแหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจัดการในที่เนี้ย คือเขาเป็นขี้คนขี้สงสาร อาจจะจัดการแป๊บหนึ่งสักพักก็อาจจะกลับมาดีกัน แล้วก็เราก็เลยกลัวว่าแล้วอนาคตมันจะมีอะไรที่มันเกินเลยกว่านี้ไหม มายุ่งกับลูกเรามากกว่านี้ไหมค่ะ พี่ธัญญาข่าวสารที่เกิดขึ้นตอนนี้พี่ธัญญาเป็นห่วงจิตใจน้องลียาไหมครับว่าน้องจะต้องมารับรู้ข่าวสารแน่นอน เลียชิลมากค่ะเลียเป็นเด็กชิลมากด้วยความที่ พอมันมันเป็นอย่างเงี้ย
ก่อน mommy daddy นี่ดังมากเลยเนอะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าแบบ

เรามาเมียเอาเรียหนีไปอเมริกานะ

หม่ามี้ก็เลยรำคาญอะไรอย่างเงี้ย

นี้ได้คุยกับน้องก่อนไหมฮะก่อนที่พี่ธัญญาจะพี่ธัญญาจะโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยได้
คุยได้โอกาสคุยกับน้องบอกเกริ่นกับน้องก่อนไหมฮะ

เขาก็รู้ว่าเราก็ไม่โอเคที่แบบ
เขาส่งข้อความมาหาลูกเราแบบนี้

ตอนนี้ตอนนี้ทางออกที่ดีที่สุดคือผู้หญิงคนนี้ต้องออกจากชีวิตครอบครัวเราเลยไหมคะ มีทางเดียว เลยไหม ใช่ ค่ะ

ถ้าเกิดว่าเขาเขารู้ตัวเขาผิด

ในฐานะที่เป็นอะไรกับพ่อเนี่ย

ถ้าพี่เป๊กยังใจอ่อนอีกอันนี้พี่พี่ญาติแบบสำรองไหมคะว่า

ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้

แล้วเราจะเป็นคนประกาศเอง ว่า say goodbye นะเนี่ย แปลว่าถ้าหมายถึงว่าถ้าถ้าน้องคนนี้ยังอยู่กับพี่เป๊กพี่พี่ย่า จะเดินออกมา นี่ ใช่ใช่ ไม่ฟ้องไม่เอาเรื่อง เดินออกไปนี่คือ เรื่อง

ตอนนี้ก็ คุยกับทนายอยู่ค่ะ

การตามกฎหมาย แต่ว่าถ้าน้องเขารู้ตัวว่าเขาผิด
แล้วเขายอมรับผิดเราก็พร้อมจะให้อภัยเขา
เพราะเขายังเด็กค่ะยี่สิบกว่ายัง
แค่รู้สึกว่าเขายังมีอนาคตที่ที่ดี
ได้อะ พี่ย่าคะ คำว่า say คำว่า say goodbye เนี่ยคือ นี่คือ พี่ย่า ขอกลับมา อีกที หนึ่งถ้า เดินออกมาที่ หมายความพี่พี่ย่าจะหย่าเลยใช่ไหม ค่ะ

นั้น อันนี้ได้คุยกับน้องไหมบ้างไหมพี่ยาว่า ว่าเขาจะ โอเค ว่ามีที่แม่ถอยออกมานะ

เออแต่ถ้าความตามความรู้สึกอะ
แค่เชื่อว่าพี่เป๊กเขาเขามีความรับผิดชอบพอ
เขาน่าจะเลือกลูกแล้วก็เลือกครอบครัว
ด้วยความที่ที่ผ่านมาเนี่ย
เขาก็ไม่เคยให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าครอบ
ครัวนะคะ แล้วพอพูดแบบนี้ไปพี่เป๊กว่ายังไงไหมคะพอเรายื่นคำขาดเรื่องนี้ไป เอ่อ
ไม่พูดไม่พูดค่ะ
ก็เหมือนแบบเขาก็บอกเขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้ว
แต่ดูเหมือนตอนนี้น้องเขาก็ยังไม่หยุดที่จะแบบลุกลามเข้ามาในพื้นที่ของพี่ธัญญา ค่ะ
เด็กอะเนาะเขาก็อาจจะคิดน้อยอะ
เหมือนแบบอาจจะไม่ได้มีใครที่มาคอยชี้นำเขา

น้องไม่มีน้องผู้หญิงคนนั้นค่ะได้เข้ามาแบบ
หมากเคนย่าคุยส่วนตัวอะไรคุยกันไหม หลังไมค์ ไม่มีค่ะ

ความมันไม่ได้รุนแรงไม่ได้อะไรแต่ถ้ามองที่เจตนาเนี่ยมันก็ในฐานะของคนเป็นแม่
เราสามารถมองไปถึงอนาคตได้ว่าโอเคณตอนนี้มันยังขนาดนี้เลยแล้วอนาคตมันจะขนาดไหน
การที่คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ในฐานะอะไร เรารู้ดี แล้วคุณมาแสดงความห่วงใยพ่อผ่านลูก
แต่ลียาเขาก็ตอบดี แล้วเราก็เห็นว่ามันไม่ได้ ไม่ได้มีส่วนสำคัญอะไร ไม่ได้น่ากลัว ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ได้บอกพี่เป๊ก และเราก็ไม่ได้บอกลูกว่าห้ามคุย แต่ณวันที่เป็นข้อความที่แสดงความห่วงใยพ่อ
อันเนี้ยไม่โอเคละเราก็เลย บอกเลีย ว่าบล็อกไปเถอะค่ะ การแสดงออกเขาเหมือนเขาการ แสดงออกเขาเหมือนเขาอยากมีตัว ตนอยากมาแทนที่ เราเรารู้สึกอย่างนั้นใช่ ไหมคะ เขา อยากเป็นตัว ตน อยากมีตัวตนรู้สึก อย่างนั้นค่ะเขา
น่าจะอยากที่จะมีตัวตน

วันนี้พี่เป๊กก็คงไม่ค่อยเหลืออะไรกินแล้วล่ะ

ไม่ได้คิดว่าจะต้องเรียกเงินจะต้องอะไร

ไม่มีคำตอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะจัดการเอง

หลายคน และ อะพี่ฝน ก่อนพี่ฝนก่อน อ่าให้ พี่ แปลแปลว่ากฎของพี่พี่เป๊กยังอยู่ในกฎของพี่ธัญญา

จะมีใคร อืมใน ยอมรับว่าจะเลิก
ในส่วนความรู้สึกของพี่ธัญญายังรู้สึกว่าพี่เป๊กไม่ได้แบบ
เลือกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือตามใจฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด

พี่ธัญญายังรู้สึกแบบนั้นใช่ไหมคะว่าเราอยู่อ่าใช่ เรายัง อยู่ เรา ยืนหนึ่ง เมียหลวงยืนหนึ่ง ก็จ

คือก็ยังมีความเกรงใจ

ไม่ไม่ได้เอาใครมาเหนือเราอะ

ใครจะเข้ามาก็ต้องฟังไว้นะคะว่าเป็นของลียาแล้ว เป็นของลียา
จริงเราอะไม่ได้อยากที่จะแบบโอ้โห
มาเป็นข่าวด้านแบบเฉาแบบนี้นะ
คือด้วยความที่เราเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาแล้ว
แล้วก็ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกอะ
ก็ยังคิดอยู่ว่าแก่จะตายอยู่แล้ว แล้วก็แบบมาต้องมามีข่าวแบบนี้อะไร
แต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันก็ถึงจุดที่พอมันไม่ไหวมันก็คือไม่ไหวอะค่ะ
ทนมานานสามปีกว่าเนี่ยมันมันมีเรื่องราวแบบนี้ตลอดเวลา
กับคนนี้คนเดียวนะ คือตัวเทย่ากับพี่เป๊กเนี่ยแทบจะไม่ทะเลาะกันเลยอะ
ที่ผ่านมาคือแบบ คือคุยเรื่องงานการคุยเรื่องลูก คุยเรื่อง เรื่องแบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
โดยที่เรื่องชู้สาวในการหึงห่วงไม่มีเลย
เพิ่งจะมามีเรื่องคนนี้ค่ะที่แบบไม่ใช่เรื่องหึงหวงด้วยแต่เรื่องที่เขามายุ่งกับเรา
เออเหมือนเป็น life coach ให้บรรดา life coach life coach เลยเหรอ life coach เลยเหร อ คือจริงๆอยากจะบอกว่าแต่ละคนน่ะมันมันอยู่ที่มันอยู่ที่ความรู้สึกด้วย
คือณวัน
คือเราก็รู้สึกว่ามีคนอื่นฉันเลิกมีคนอื่นไม่เอา
ไม่ยอมต่อให้เงินมาฟาดเท่าไหร่ก็ไม่เอา

ตอนที่เรายังหึงหวงหนักๆค่ะ แล้วก็
จะเลิกจะไม่เอาแล้วอะไรอย่างนี้

แต่ว่า ณตอนนี้มันไม่มีอารมณ์นั้นแล้วไง

แปลว่ากรณีนี้แปดหลักก็ไม่ช่วยใช่ไหมคะ แปดหลักไม่ช่วยเพราะ

ฝากถึง น้อง น้อง
น้องคนนั้นเขาต้องดูอยู่แน่พี่พี่ ลีพี่ธัญ ญา น้องออไหม
ค่ะก็จริงๆก็ยังยังแบบ

อายุยี่สิบกว่าๆเองอะ
ก็อยากให้ลองคิด

ลองเลือกทางเดินชีวิตที่มันถูกต้อง
แล้วก็อะไรที่ไม่ดีไม่ควรก็อย่าทำ
หรือถ้าจะเลือกเดินจะเป็นแบบลักษณะเนี้ย

อย่าไปยุ่งกับ ลูกเขา
หรือว่าคนที่มาก่อน
เพราะว่าแค่นี้มันใจดีแล้วอะ
เกิดไปเจอคนที่แบบโอ้โหเนอะ
ที่เขามีข่าวฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ย

คือพี่ธัญญาใจดีแล้ว
เราคือใจดีแล้วนะ นี่คือใจดีมากนะ

แล้วก็พร้อมที่จะก้าวออกไปจากครอบครัวเรา
อย่าทำอะไรที่มันที่มันเกินเลยกว่านี้เลย
ถ้าเขามาขอโทษแล้วเขาขอกลับมายืนอยู่ตรงที่ ค่ะที่เดิม แต่ว่าจะไม่ละลานเราแล้ว ตำแหน่งเดิมที่ไม่มาละลาน แต่ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้ว ไม่เอาแล้วว่าเรากลัวเรากลัว
คือไม่เอาเลย ไม่เอายังมี ไม่เอาคุณยังไงคุณนี้
หลายคนที่อยู่ที่เรา ที่เราเรา
ยังแบบฝากฝากพี่เป๊ก
ได้อะ ฝาก ฝากเตือน น้องๆที่เหลืออยู่ของพี่เป๊ก ที่เหลือที่เหลือเป็นทีมเราน้องๆที่

ที่เหลือเขามาอยู่ทีมพี่ธัญญาบ้างไหม มีใครร้อนแทนบ้างไหมคะ เอ่อร้อนแทนไหมเขาคง

คนที่อยู่ตรงฐานะตรงเนี้ย
แบบคงอย่าไปยุ่งกับป้ากันเลย จริงจริง
ปกติเราไม่ใช่คนใจร้ายอะ
แต่แค่แบบอย่าให้โมโหอย่าให้โกรธ

แรงคิดว่าคนมีลูกคงเขาคงเข้าใจ ทุกวันนี้ยังอยู่บ้านเดียวกับคุณบิ๊ก อยู่ค่ะแต่ว่าเหมือนแบบเวลาที่เขาไปต่างจังหวัด
เราก็จะเอาลียามานอนบ้านเรา เวลาที่แบบมีปาร์ตี้แล้วลียาก็มานอนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ คือ ปาร์ตี้กับใครคะกับน้องๆเหรอ ก็จะมีน้
น้องๆคอยดูแล แต่ก็จะมีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบเออดูแลพี่เป๊กดีๆนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็จะไม่เข้ามาในบ้าน น้องคนนั้นได้เข้ามา
น้องคนนั้นเหรอคะหลังๆไม่ได้เข้ามาค่ะ
หลังไม่ได้เข้ามาค่ะเพราะว่า พอเขาเริ่มแบบโพสต์
อะไรที่มันแย่ๆสำหรับตัวเราอะ เราก็ คิดว่าพี่เป๊กคงไม่กล้าให้เข้าอะ
พี่ธัญญาเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้พี่ธัญญาโทรให้สัมภาษณ์อะ
เหมือนเขาได้ยินสัมภาษณ์ของพี่ธัญญาแล้วเขาบอกประมาณว่า
แบบข้อความไม่เป็นข้อเท็จจริงแบบถ้าฟ้องมาเขาก็เปลี่ยนข้อ

ก็ได้ค่ะก็ฟ้องกลับอะไรล่ะฟ้องสิไม่เป็นไรค่ะฟ้อง
คิดว่าแบบเขาจะมีอะไรแบบหลักฐานอะไรที่แบบพอที่จะฟ้องเราได้
ไม่รู้ว่ามีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ อาจจะฟ้องคนที่ว่าเขาหรือเปล่า
กับตัวเราเขาจะฟ้องอะไรอะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา
ก็ยังอยู่ในฐานะที่แบบ ที่เราก็ยังดูแล ครอบครัวอยู่อะค่ะ
คือแต่อยู่ในฐานะที่แบบพี่เป๊กเขาอยากทำอะไรก็ได้ไม่เป็นไร
แต่แค่ขอให้คนคนนั้นอยู่ในขอบเขตเท่านั้นเอง

แล้วที่ไม่รู้ ที่ไม่รู้

ว่าน้องคนนั้นเขาไม่ได้อ่านข่าวเมื่อสิบปีที่แล้ว มันเลย น่าจะยังเด็กอยู่ อาจจะ เขาไม่ได้อ่านวันที่แถลงที่ อาร์ พี เอ็ม วันนั้นเนาะ นั่นน่ะสิ อาจจะไม่ได้ดู

น่าจะปสี่ น่าจะยังน่าจะยังไม่พอ ยังทำผิดใช่ไหมคะ อย่าให้แม่โกรธ